ส่วนเหตุการณ์เรื่องของการไม่มีเตียงโรงพยาบาลไม่รับรักษามันมีหลายกรณีจริงๆ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจ ใช่เพราะ
ตำรวจนายนี้ค่ะบอกว่าไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วพบว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าภรรยาก็ติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
ก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะขอเข้ารับการรักษา
แต่ทางโรงพยาบาลตำรวจบอกว่ามันนอกเวลาราชการแล้ว
ยาหมดแล้วเตียงไม่มี
ตำรวจนายนี้บอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงมากก็คือลูกลูกยังอายุแค่เจ็ดเดือน

แล้วนะครับกับกับการบริหารงานของรัฐนะครับ
ผมในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งที่เป็น
ข้าราชการตำรวจนะฮะ คือผมเนี่ยเอ่อ
ไปตรวจหาเชื้อโควิดเมื่อวานวันที่สิบ เมื่อวันศุกร์ครับ
เมื่อวานวันที่ยี่สิบสามนะฮะวันนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจโทรมาแจ้งว่า
ผมมีเชื้อโควิดนะครับแล้วก็ ด้วยความที่
เราก็กังวลเพราะว่าเราลูกยังเล็กใช่ไหมครับแล้ว
เรากลัวเราก็เลยโทรประสานกับที่โรงพยาบาลตำรวจ
ผมเน้นนะโรงพยาบาลตำรวจแผนกฉุกเฉินนะครับ
ตอนนี้พอลูกผมไปถึงแล้วนะครับแฟนโทรมาแจ้งว่า
ทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นบอกว่า เอ่อ
ยา ยาที่ตรวจนะครับหมด และเวลานี้เป็นเวลานอกราชการ
ผมผมผมพูดผมพูดไม่ออกเลยครับ
ถ้าเป็นเป็นเป็นคนอื่นคนอื่นจะรู้สึกยังไงครับ กะกะแค่คำว่ายาหมดและเวลานี้ไม่ใช่เวลาตรวจราชการแล้วแล้วแล้วลูกผมเพิ่งเจ็ดเดือนอย่างเงี้ย
แล้วเขาสัมผัสอยู่กับผมตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วน้องก็มีอาการหายใจคืดคาดแล้วก็หน้าแดงตัวร้อนอย่างเงี้ยครับ
โรงพยาบาลตำรวจแจ้งว่าเวลานี้เป็นเวลานอกราชการไม่มีไม่มียารักษาเงี้ยครับ อันนี้คือประเด็นที่ผม
ผมถึงต้องใช้ใช้ใช้ช่องทาง โซเชียลตรงนี้ครับมามามาช่วยเหลือแล้ว
ผมไม่ได้อยากประนามหรือประจานหรือหรือหรือหรือสะท้อนอะไรที่มันไม่ดีนะ แต่ผมผมผมผมอยาก
เขาเรียกอะไรอยากอยากสื่อว่ามันได้ด้วยเหรอ นี่นะคะเป็นเรื่อง ราวของตำรวจนายนี้นะ คะที่ระบายแล้วก็เล่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นผม วัดได้ด้วย ตัวเองในไพ่สามสิบแปด จุดสอง เลยเดินไปที่ โรง พยาบาล ตำรวจเพื่อ
เพราะว่าเขาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วรู้ผลว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งตัวเขาและภรรยาด้วยนะคะ
และลูกอายุแค่เจ็ดเดือนลูกไข้สูง สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส
หายใจติดขัดแล้วก็มีอาการคล้ายกับโควิดสิบเก้า
เขาก็เลยเป็นห่วงลูก เขาก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ติดต่อไปเพื่อขอเข้ารับการรักษาได้รับคำตอบว่า
เป็นเวลานอกราชการแล้วและยาก็หมดแล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจอัดคลิปนี้แล้วก็โพสต์ขอความช่วยเหลือนะคะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจนายนี้บอกว่าพยายามประสาน รถพยาบาลจากโรง พยาบาล ตำรวจ ทางโรง พยาบาล ตำรวจบอกว่าเตียงเต็มแต่ตำรวจนายนี้ ตัวร้อนกินยา ลดไข้สำหรับเด็ก ไม่ หาย
พยายาม ประสาน ไปโรง พยาบาลอื่นๆ แต่ก็ ไม่ ได้เตียง เหมือน กัน ช็อคที่ หนึ่งผม รู้ว่า ผมถูกสวน ช็อคที่สอง ผม รู้ว่าแฟน ผมเจอผมรีบติดต่อ โรง
ตอนนี้ก็เลยรอผลการตรวจของลูกนะคะลูกเจ็ดเดือนเนี่ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุด ล่าสุดเรื่องนี้ถึงผบตร.
ตำรวจนายนี้ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ